คุณผู้ชมฮะมีเรื่องของคุณแม่กับคุณลูกให้คุณผู้ชมดูกันนะฮะ

ลูกทำการบ้านคุณขวัญก็ต้องไปตรวจดูก่อนสักนิดนึงก่อนจะส่งครู
นี่คุณแม่บอกโชคดีที่แม่เห็นก่อนนะ

เพราะครูสั่งการบ้านลูกน้อยแบบนี้
ลูกน้อยวัยแปดขวบได้รับการบ้านมาให้แต่งประโยคจากคำคำหนึ่ง

อย่างเช่นคำว่านี้ครับกระทงก็แต่งประโยคต่อ
คำว่ากระท่อมก็แต่งประโยคต่อ
แล้วทีนี้ลูกสาวแต่งคำว่ากระท่อมว่าอะไร

นี่ครับลูกสาวเนี่ยแต่งคำว่ากระท่อมว่าอะไรรู้ไหมคุณ

แม่กินน้ำกระท่อม

ถ้าคำว่ากระทงนะลูกสาวแต่งคำว่าเพื่อนไปลอยกระทง

แต่ทีนี้คำว่ากระท่อมแต่งมาบอกว่าแม่กินน้ำกระท่อม

ลูกก่อนจะส่งการบ้านลูกแก้ประโยคนี้ก่อน
เพราะแม่ไม่ได้กินน้ำกระท่อมอย่างที่ลูกเข้าใจ
นี่คุณผู้ชมคุณแม่เอาเรื่องนี้มาโพสต์ไว้ในโซเชียลของคุณแม่เอง
เฟสเองแล้วก็ส่งเข้ากลุ่ม
กลุ่มที่แบบว่ามีแต่คุณแม่คุณลูกนะฮะ
ส่งเข้าไปแบบนี้มีคนแสดงความคิดเห็นกันเยอะมากเลยนะครับ
มีไหมที่คุณแม่เอามาโพสต์ไว้ในเฟสของคุณแม่เองเนี่ยนะฮะ
คือคุณแม่โพสต์ไว้บอกแบบนี้
โอ้โหเปิดสมุดการบ้านลูกแม่นี่เข่าสุดเลย
ชีวิตแม่เนี่ยช่างน่าสงสารจริง
ผมเข้าไปคุยกับคุณแม่ท่านนี้นะ
ถามเลยคุณแม่ ลูกสาวอายุเท่าไหร่คุณแม่บอกลูกสาวแปดขวบ
ลูกสาวได้รับการบ้านมาให้ขยายคำเติมประธานเติมกิริยาเติมกรรม

และมีคำว่ากระท่อมลูกสาวแต่งประโยคว่าแม่กินน้ำกระท่อม

เอาแม่เดือดร้อนซะแล้วล่ะลูก ทำคน
ทีมข่าวของเราโดยผมเองแหละผมติดต่อกับคุณแม่นะ
คุณแม่เล่าให้ฟังเพราะผมถามคุณแม่ตกใจไหมที่ลูกสาวแต่งออกมาแบบนี้
แม่บอกว่าก็ตกใจเหมือนกันนะแต่ออกไปแนวขำงงมากกว่า
คุณแม่เล่าด้วยนะฮะว่าคุณแม่ก็ถามลูกสาวแปดขวบเนี่ยทำไมรู้จักใบกระท่อมและเขียนเป็นประโยคแบบนี้

น้องเขาตอบว่าไงรู้ไหมบอกว่าเห็นป้ายตามข้างถนนว่ามีใบกระท่อมขาย
และฟังจากข่าวข่าวเกี่ยวกับเรื่องของกระท่อม
เอ็นดูเพราะข้างทางมันจะมีจริง
จึงเป็นที่มาของการทำการบ้านชิ้นนี้คุณคิดดูว่าเด็กคนนี้แปดขวบนะ
เรียนรู้จากข่าวเรียนรู้จากสิ่งแวดล้อมรอบตัว

ทีนี้ครับถามคุณแม่ก่อนจะส่งการบ้านนี้คุณแม่ให้ลูกสาวแก้ไหม

ดูดีขึ้นมาแล้วจากนั้นก็ส่งอาจารย์

เนี่ยซ้อมเนี่ยนะฮะพี่อะไรนะ

เออจริงลูกสาวฟังคำไม่ชัดจากครูจริงต้องเป็นซ่อม
เออมั้ย
เนี่ยแล้วดูสิประโยคนี้ก็น่ากลัวเนอะที่เอาซ่อมแทงฉัน เออนะฮะแต่จริงๆเนี่ย โอ้ที่บ้านนี่ดูรุนแรงเชียว
ซ่อมมันต้องสอเสือใช่ไหมคุณแม่ก็บอกลูกน้อยไปบอกว่าลูกถ้าซ่อมที่เป็นซ่อมกับช้อน
แก้ไขซะหน่อยแต่คุณครูเนี่ยเขาให้เป็นซ้อมเขาเขียนว่าซ้อมแบบนี้ก็คือ
พี่ซ้อมถ่ายแบบอันนี้ก็แก้ไขไปแล้วนะครับ

แม่เองบอกว่าน้องเป็นคนตลกล่าเริงสนุกสนานและแข็งแรง

บอกว่าลูกสาวแข็งแรงขนาดไหนบ้านนี้บ้าพลังขนาดไหน
นี่คุณ ลูกสาวแปดขวบไปปีนเขา

ส่วนความร่าเริงสดใสของลูกสาวมีคลิปหนึ่งที่คุณแม่ส่งมาให้ผมดู

เออนะครับคุณแม่บอกว่านี่แหละฮะ
อย่าดราม่านะคุณแม่บอกงดดราม่านะคะข่าวนี้นะฮะ
น้องเขาเป็นเด็กร่าเริงฉลาดแล้วก็ช่างสังเกตสังการแล้วก็
รู้จักคำว่ากระท่อมมาจากข่าวนั่นเองนะครับ
เชื่อว่าคนดูดูแบบนี้แล้วก็คงเอ็นดูน้องนั่นแหละค่ะนะคะ
แต่ดีคุณแม่บอกคุณแม่เห็นทันนะ